คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้เอาจริงดูข่าวนี้แล้วได้ประโยชน์นะ
เราจะได้รู้ด้วยว่าเออตอนขึ้นแท็กซี่เนี่ย
เราจะต้องยังไงถ้าเกิดเรามีของเยอะของใหญ่
ที่จะให้ดูเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย

ก็ต้องมีถุงก๊อฟใช่ไหม เอาถุงก๊อฟไว้ท้ายรถแต่พอถึงที่สนามกอล์ฟแล้วอะ ใช่ฮะ
โชเฟอร์เขาบอกว่าเฮ้ยคุณคุณต้องจ่ายตังค์มาค่าอะไรค่าบรรทุกถุงก๊อฟ
มาร้อยหนึ่งถ้าไม่จ่ายไม่เปิดท้ายให้เอาถุงก๊อฟลง
มันเป็นสัมภาระนะฮะมันเป็นของใหญ่ของหนักนะต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่แล้วนักท่องเที่ยวเขาไม่จ่าย

แล้วเขาก็เอาถุงไม้ก๊อฟเอาไว้ข้างหลังเนาะ
จะมีเรื่องกับโชเฟอร์นั่นจะต่อยกันอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะโชเฟอร์เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่จ่ายร้อยหนึ่ง

หลังจากนั้นก็เลยจบเรื่องนี้ได้
คือโชเฟอร์แท็กซี่เขาเรียกเงินเพิ่มเนอะ
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกฎนะ
ค่าบรรทุกถุงกอล์ฟซึ่งเป็นถุงขนาดใหญ่อะไรแบบนี้
ก็ต้องเรียกเก็บเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท
คำถามทางด้านกฎของกรมการขนส่งทางบก

มันจริงไหมมันมีไหมคุณผู้ชมคะ
จริงเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบมานะ
แล้วก็มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเลย
ที่จะให้คุณผู้ชมเผื่อใครบางคนยังไม่ทราบ
มากเลยนะข้อมูลนี้สำคัญมากนะฮะ
ข้อมูลนี้มันเกี่ยวกับการเก็บค่าสัมภาระเพิ่ม

แต่อันนี้ต้องเน้นย้ำค่ะว่าเฉพาะรถแท็กซี่ที่ไปส่ง
หรือว่ารับจากสนามบินดอนเมืองแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้น

ซึ่งจริงเขาใช้มาตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกาปี หกสาม แล้วค่ะ

เขาบอกเอาไว้เลยถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าใหญ่
กระเป๋าสัมภาระที่ยี่สิบหกนิ้วขึ้นไปเนี่ย
คุณเอาขึ้นรถแท็กซี่ใช่ไหมจะไปสนามบินหรือว่ากลับมาจากสนามบินก็ตาม
จะต้องมีค่าบริการสัมภาระเพิ่มเติมเนี่ย
ใบหนึ่งเนี่ยไม่เกินยี่สิบบาทอันนี้สำหรับกระเป๋ายี่สิบหกนิ้วขึ้นไปนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใบเล็กกว่า ยี่สิบหก นิ้วแต่ว่ามีหลายใบอะ
เขาจะไปเก็บใบที่สามค่ะคุณผู้ชม
ราคาไม่เกินยี่สิบบาทเหมือนกัน อืม ใช่ครับ

อุปกรณ์การกีฬาถุงก๊อฟที่เหมือนกรณีเมื่อกี้นะฮะ
อุปกรณ์การกีฬาอย่างถุงก๊อฟรถจักรยาน
วินเซิร์ฟหรือเครื่องดนตรีที่มีขนาดตั้งแต่ห้าสิบนิ้วขึ้นไป
ให้เก็บค่าบริการชิ้นละไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
อันนี้สามารถเก็บได้แต่ย้ำนะฮะ

ไปกลับสนามบินดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิเท่านั้น

ก็ต้องเรียกเก็บค่าบริการไม่เกินหนึ่งร้อยบาทด้วย
ส่วนอีกความรู้หนึ่งนะที่เราควรจะรับทราบไว้
เกี่ยวกับกรณีของรถเข็นอุปกรณ์สำหรับคนพิการผู้สูงอายุ
วิวแชร์ไม้เท้ารวมถึงสัมภาระติดตัวไม่เก็บนะครับ
ไม่เก็บนะเวลาขนขึ้นรถแท็กซี่
ไปหรือกลับจากสนามบินทั้งดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
แต่ทีนี้กรณีของนักท่องเที่ยวที่เอาถุงก๊อฟไว้ในรถแท็กซี่
แล้วก็พามาส่งกันที่สนามกอล์ฟเนี่ย
ไม่รู้ต้นทางไงว่าไปรับมาจากไหน

ทีนี้พอมาลงที่สนามกอล์ฟแบบนี้เนี่ย
โชเฟอร์เองก็ไม่สามารถที่จะเรียกเก็บค่าขนถุงก๊อฟหนึ่งร้อยบาทได้

แล้วเขาจะไปตีก๊อฟเขามาจากโรงแรมจะไปสนามกอล์ฟ

พอหลังจากตีก๊อฟเสร็จแล้วจะขึ้นเครื่องกลับเลยเอาถุงก๊อฟกลับด้วยอันนี้เรียกเก็บได้

ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมกรมการขนส่งทางบกเขาก็เลยบอกว่า

ใช่ค่ะทีนี้เข้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหนี่เพิ่งเปิดรับนักท่องเที่ยวได้ไม่นานนะ
แล้วมาเจอแบบนี้ดิฉันเดานะ
อาจจะเข้าใจว่าเอ้ยพอมีสัมภาระมาอย่างถุงก๊อฟแบบนี้มันเรียกเก็บได้เลย
นี่เป็นความรู้สำคัญนะผมเคยเจอช่วงหนึ่ง
ผมเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วขึ้นรถแท็กซี่จากสนามบิน
กระเป๋าผมใหญ่สองใบเลยนะแล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เรียกเก็บเงินเพิ่มร้อยหนึ่งนี่แหละ
ทำไมมีร้อยหนึ่งครับอ๋อพอรู้เรื่องของกฎระเบียบของกรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับรถแท็กซี่สนามบินแล้ว
เราก็โอเคยอมจ่ายให้เขา นะฮะ แต่กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาเหมือนกันนะครับ ใช่ ค่ะ